คุณหญิงระถากับแม่น้อยโพงามคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าภาพจำที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นแม่ลูกผูกจิตกันนะ
แล้วที่สำคัญเขาก็ตันอยู่เขาดูแลแม่ดีมากจริงคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าเนื่องในโอกาสแบบช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้นะคะ

ก็พูดคุยความผูกพันกับคุณแม่น้อยเนาะ

แม่น้อยก็ดีใจมากตอนนั้นแบบน้ำตาปริ่มอะ

ซึ่งไม่น้อยซึ่งพี่หญิงเนี่ยก็เปิดใจนะคะ
บอกว่าจริงแล้วรู้สึกดีมากนะคะที่หลายคนแบบ
มีภาพจำว่าเธอช่วยเลี้ยงดูครอบครัว

บอกว่าจริงแล้วเป็นเพราะว่าแม่น้อยเนี่ยแหละค่ะ

เป็นคนปลูกฝังเพราะว่าแม่น้อยคือผู้หญิงที่แกร่งที่สุดนะคะ
แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ไปฟังเสียงคุณหญิงรัฐาหน่อยค่ะ

เพราะว่าแม่ไม่ค่อยชอบเที่ยว
แม่จะชอบแบบโอ๊ยอยากทำงานอยากอยู่ร้าน

เขาจะแบบไม่ได้วันแม่คนกินข้าวเยอะมาก
เขาก็จะเหมือนโฟกัสเขาก็จะอยู่แต่เรื่องนี้อะไร
เราอยากให้เขามีโฟกัสที่ไปในเรื่องของการพักผ่อนบ้าง

ถึงแม้ว่าความแกร่งความเก่งมันอาจจะ
มีบางช่วงเวลาของชีวิตที่เขาพลาดบ้าง

เราก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาจากเขาเหมือนกัน

ก็เป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่า

ดูแลตัวเองให้ให้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ได้ดูภาพเก่าๆของแม่น้อยต้องบอกว่าแม่น้อยตอนสาวสวยมากอะ จริง แซ่บนะ เขาไว้หน้าม้าด้วยอะพี่แจ็คไว้หน้าม้าเหมือนแม่น้อยเลย แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนแม่น้อยนะคะ พี่แจ็คก็เหมือนทุกคนในโลกนี้ค่ะในวงการบันเทิงไทย